คุณผู้ชมคะงานสวดพระอภิษฐรรมศพพระเอกตลอดกาล
อาเอกสรพงษ์ชาตรีที่ศาลากลางน้ำ
เทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
คืนนี้เป็นคืนที่สี่แล้วนะคะ
บรรยากาศยังเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ

คืนนี้นะคะมีนักแสดงอย่างเช่น
คุณเป็ดเชิญยิ้มอตุ๊กดวงตา
พี่ตาปัญญานิรันกุลอทงชัยประสงค์สันติ
คุณปิ่นนัทธนันคุณเต้ยพงศกร
รวมไปถึงอดีตนายกรัฐมนตรีคุณชวนหลีกภัยค่ะ
ก็มีภรรยาคือคุณดวงเดือนจิตไทยสงฆ์
ร่วมต้อนรับนะคะแต่ก็ยังอยู่ด้วยอาการโศกเศร้า
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้หม่อมบีนะคะนั่งอยู่ด้านข้าง
คุณดวงเดือนนะคะพี่ตาปัญญาคุณทงชัยนี่ค่ะ
ส่วนคุณขวัญพิมพ์อับศรลูกสาวค่ะ
ที่เกิดกับคุณโยทัศวรรณนะคะ
ก็มาช่วยดูแลความเรียบร้อยภายในงาน

คุณชวนนั่งอยู่ตรงกลางนะคะ ครับ

ท่านมุ้ยคุณชายอดำอย่างนี้ค่ะ
คืนนี้ผู้จัดงานนำภาพเป็นผลงานการแสดง

ให้แฟนได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับอาเป็ดเชิญยิ้ม
ก็บอกว่ารู้จักและผูกพันกับสรพงษ์ชาตรี

เล่นหนังเรื่องแรกพยักยี่เก
พี่เอกสรพงศ์สอนคิวบูให้ครั้งแรก
มาวันนี้เพื่อมายิ้มให้พี่ชายที่แสนดี
ที่รักกันมายาวนานกว่าสามสิบปี
เหมือนที่พี่เอกเคยยิ้มให้ทุกคน
อย่างอบอุ่นตลอดเวลา

วงการบันเทิงสูญเสียศิลปินที่รักอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่อาต้อยเศรษฐาน้องแตงโมแล้วก็มาอาเอกสรพงศ์
ผู้จัดละครชื่อดังอย่างอปิ่นนัทธนันก็มาร่วมงาน

เคยร่วมงานกับคุณสรพงษ์ชาตรีตั้งแต่ยุคหนังโคลิเซียมอะค่ะ
ผูกพันรักกันมาก คืนนี้ก็เป็นหนึ่งในเจ้าภาพจัดงานนะคะ
เปิดใจกับทีมข่าวของเราด้วยว่าเสียใจมากจริง
พระเอกหนังเบอร์หนึ่งของเมืองไทย
เสียชีวิตเร็วกว่าที่คาดคิดเอาไว้อะค่ะ
เราเสียใจเราเสียใจมากเลย
สำหรับถือว่าเป็นคนที่ใกล้ตัวคนหนึ่งเลยครับ

เพราะความผูกพันความรักที่มีต่อกันมาเนิ่นนานนะครับ
แกเป็นพี่ที่อยู่ในวงการบันเทิง
พระเอกที่ที่ตลอดกาลจริงๆ

และแกก็รักน้องทุกคนรักเด็กทุกคนนะ
ไม่เคยมองโลกในแง่ร้ายครับ
ไม่มีไม่ไม่ต้องขอให้ทำอะไรเลย
คือเล่นก็เล่นอย่างสุดฝีมือ

แล้วก็ไม่เคยมีปัญหายุ่งยาก

นี่นะคะอย่างที่อปิ่นกับอาเป็ดพูดคือเรื่องจริงเลยค่ะพี่อุ๋ย
คืออาเอกสรพงศ์เป็นต้นแบบ
ผู้ที่มีวินัยมากในการทำงาน
และรอยยิ้มของอาเอกคือเป็นรอยยิ้มที่อบอุ่น
มีรอยยิ้มแบบนี้ให้กับน้องทุกคนนะคะ
ทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังจะเด็กจะผู้ใหญ่
คืออาเอกจะใจดีกับทุกคนมากจริง

จะมีไปจนถึงวันพระฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ
และครอบครัวจะเก็บศพไว้ร้อยวันก่อนขอพระราชทานเพลิงศพในลำดับต่อไป
เมื่อวานนี้ที่ฉันไปก็เจอคุณแอฟทักษะออน
มีทีมงานและนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทย
เรื่องนเรสวนแล้วก็จากทีมเรื่องเสียดายภาคแรกของเนี่ย
มิ้วก็มีเพื่อนที่เล่นหนังด้วยกันก็ไปร่วมงานกันเมื่อวานนี้ท่านมุ้ยไปด้วยนะคะ
เห็นข่าวแล้วก็ใจหายนะฮะ
จริงค่ะคือพระเอกตลอดการพระเอกในดวงใจจริง
คือพระเอกทั้งในจอและนอกจอเลยนะคะ
คุณผู้ชมคะและทีมข่าวของเราได้รับภาพจากแฟนคลับ
ของอาเอกสรพงศ์ศิลปินแห่งชาติเป็นภาพเมื่อหลายสิบปีก่อนนี่ค่ะ
อาเอกสรพงศ์เดินทางออกจากกองถ่ายหนังที่บ้านหลักวออำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
แล้วเป็นบรรยากาศกองถ่ายอะค่ะแล้วก็ชาวบ้านไปต้อนรับแฟนคลับในหมู่บ้าน

เห็นไหมคะแต่งตัวเหมือนกับรับบทเป็นนักดนตรีกลองยาว
เห็นไหมคะเป็นกันเองกับชาวบ้านแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกับทุกคนที่มาขอถ่ายรูปด้วยค่ะ
พระเอกของคนไทยจริงจริง รับมาทุกบทบาทแล้วในการแสดงนะฮะ จริงค่ะ
ต้องตกบันไดและต้องอาเจียนอาเอกกินไข่ไก่สดนะคะดิบอะนะ
แล้วก็กินแบบน้ำอัดลมเพื่อให้อาเจียนออกมาจริง
และสมบทบาทและตกบันไดตกจริงพี่อุ๋ยเราเด็กไปดูโอ้โห
ที่สุดของนักแสดงจริงค่ะ
ถามว่าคนโตมาในรุ่นเราเนี่ย
โตมากับใครก็โตมากับสรพงษ์ชาตรีนี่แหละ

ปีนี้วงการบันเทิงเนี่ยโอ้โหข่าวเศร้าเยอะเหลือเกิน